คุณผู้ชมคะเดือนมีนาคมนี้นะคะไทยรัฐทีวีของเรามีรายการวาไรตี้ใหม่สดอัดแน่นจัดเต็มแน่นอนค่ะ
เพิ่งเปิดตัวไปจัดจานยานวิพา
แต่ว่าของเรานอกจากจัดจ้านย่านวิภาแล้ววาไรตี้หลากหลายต้องมาเต็มคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งในนั้นคือรายการร้องข้ามรุ่นจ้า
ไปดูกันสักหน่อยนะคะว่ากติกาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
กติกาแสนเก๋มีอยู่ว่า
ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนะไม่เพียงแต่จะต้องมีเสียงร้องที่ไพเราะแล้ว
หากสามารถร้องเพลงที่ห่างจากอายุของตัวเองได้มากเท่าไหร่

อาทิเช่นเด็กอายุสิบขวบ
อันนะร้องเพลงเก่าลูกกรุงลูกทุ่งอย่างนี้
เอาไปเลยนะคะสิทธิ์ที่จะได้คะแนนเยอะ
และหากวัยเก่าห้าสิบหกสิบอันแน่
ก็จะมีโอกาสได้คะแนนสะสมเยอะเช่นเดียวกัน

ยิ่งร้องห่างปีเกิดเท่าไหร่ค่ะ

เรียกว่าท้าทายผู้เข้าแข่งขันไม่น้อยเลย
งานนี้นะเหล่าคณะกรรมการค่ะ

ให้คุณผู้ชมนะติดตามความสนุกสนาน

ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ค่ะ
กับรายการร้องข้ามรุ่น

แล้วก็ความสามารถของทุกคนที่จะมาร่วมรายการ
จากเด็กจนถึงรุ่นใหญ่

ก็มาจัดกันในวันนี้ฮะลองดูว่าจะร้องเพลง
ข้ามวัยได้ดีแค่ไหนครับ
ครั้งแรกของรายการที่ฉีกทุกกฎการร้องเพลง

ยิ่งมีผลต่อชัยชนะเท่านั้น

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
รุ่นเด็กรุ่นเก่าร่วม
รายการได้หมดเลยนะคะห้ามลืมติดตามเด็ดขาดเลย
นะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะ สิบแปดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวี กับรายการร้องข้ามรุ่นนะคะ เดือนมีนาห้ามเปลี่ยนช่องนะไทยรัฐ ของเราอะสุดยอด very good ค่ะ ใช่ เดี๋ยวจะมี รายการใหม่ อีกเพียบ เลย ค่ะ อืม ใช่ ค่ะโอ้โหหลากหลาย รายการเลย ให้รอติดตามกันนะคุณผู้ชม นะ